เป็นคลิปเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลานจอดรถของหอพักแห่งหนึ่ง

ลักษณะคือมีกลุ่มคนไปทะเลาะกับรอปภ.
แล้วก็ลักษณะเหมือนว่าจะทำร้ายร่างกายด้วยหรือเปล่า
ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปที่ปรากฏในคลิปเนี่ย
เป็นว่าที่สอสอแล้วก็เป็นผู้สมัครสอสอของพักดังพักหนึ่งด้วย
ใช่หรือเปล่าเรื่องนี้เราตามให้แล้วตรวจสอบให้แล้วไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ

คือมีการกล่าวอ้างกันด้วยนะคะว่าผู้หญิงที่ปรากฏอยู่ในคลิปเนี่ย
เป็นผู้สมัครสอสอพักดังของจังหวัดเชียงใหม่
ทีนี้หลายคนก็ตั้งคำถามว่านี่ขนาดคุณยังไม่ได้เป็นสอสอนะ
ยังมีพฤติกรรมถึงขนาดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปเป็นสอสอแล้วจะขนาดไหนนะคะ
เราติดตามตรวจสอบเรื่องนี้ให้ว่าใช่ว่าที่เป็นผู้สมัครสอสอของพรรคดังจริงหรือเปล่านะคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้ชาวเน็ตพากันตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
สงสารรอปภนะที่หนีกลับบ้านไปด้วยความกลัวไม่รู้ว่าจะทำงานที่นี่ต่อหรือเปล่า
ต้องรอคำชี้แจงจากทั้งสองฝ่ายก่อนเพราะว่าคลิปดังกล่าวเนี่ย
เป็นคลิปเพียงคลิปจากบุคคลที่สามที่เขานำมาโพสต์ไว้เท่านั้น

เพราะว่าเขาถ่ายจากมุมไกลด้วยไม่ได้ไปถ่ายอยู่ใกล้เนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีคลิปเสียงออกมาเห็นไหมเป็นการดิสเครดิตนะ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่หอพักจุดเกิดเหตุ
ในตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
ภายในหอพักเนี่ยนะคะคุณผู้ชมหอพักแห่งเนี้ย
มีลำโพงที่ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งวางอยู่
แต่รถหาเสียงตามที่ปรากฏในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ย
มีลำโพงนะแต่ไม่มีรถหาเสียงคันเมื่อสักครู่จอดอยู่ณจุดนี้
พอไปสอบถามแม่บ้านทราบแบบนี้นะคะบอกว่า
สมัครสอสอดังกล่าวเป็นเจ้าของหอพักที่นี่แหละ
ส่วนเรื่องของเหตุการณ์เนี่ยไม่ทราบจริงว่าเกิดอะไรขึ้น
รวมถึงรอปภที่ดูแลหอพักก็ไม่เคยเห็นหน้ากัน
เพราะแม่บ้านบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยจะมาทำงานหลังจากที่ตัวเองเนี่ย
เลิกงานแล้ว นอกจากนี้ที่บริเวณประตูทางเข้าหอพัก
ก็ยังมีการติดป้ายรับสมัครผู้ช่วยหาเสียงอีกด้วย
ด้านผู้สมัครสอสอหญิงคนนี้เนี่ยนะคะเราก็พยายามที่จะติดต่อไปนะคะ
ก็มีการชี้แจงผ่านโทรศัพท์บอกว่า คืนวันเกิดเหตุเนี่ย
ลูกน้องไปจอดรถหาเสียงบริเวณหอพัก แต่ที่จอดรถเนี่ยคือรถยนต์เนี่ยมันแน่น ค่ะ
จึงไปจอดตรงลานที่เขาจัดไว้ให้สำหรับจอดรถจักรยานยนต์
แต่คือรอปภอ้างบอกว่ามันขวางทางเข้าออกไง
แต่ผู้สมัครสอสอรายนี้บอกว่ามันไม่ได้ขวางทางเข้าออกนะ
แต่รอปภคนในคลิปตอนที่พยายามที่จะพูดคุยกันเนี่ย
รปภมีอาการเมาสุราเดินมาด่าทอลูกน้องแล้วก็ตัวเองว่าห้ามจอด
จึงพารอปภไปดูว่าคุณมาดูซิรถมันจอดได้
ไม่ได้ขวางทางเข้าออกนะแล้วก็ผู้สมัครสอสอหญิงรายเนี้ย
บอกว่าไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายกันด้วย
อันนี้เขาชี้แจงกับเราผ่านทางโทรศัพท์แบบนี้นะคะ